ดูเรื่องของการเมืองกันสักนิดหนึ่งนะครับ
เรื่องของการนับจำนวนประชากรในประเทศไทย
เพื่อจะบอกได้ว่าจะมีจำนวนของสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเท่าไหร่
เมื่อวานราชกิจจานุเบกษาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ
ก็มีทั้งบางพื้นที่ก็ลดลงไปนะครับ

ส่วนอีกเรื่องที่เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ครับ

ทักษิณทิ้งบอมใส่ป้อมไม่อ่อนหวานเหมือนก่อนเลยนะ

เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นนะครับในวันครบรอบ สิบสอง ปีรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน
หากย้อนกลับไปปี สี่สิบเก้า ครั้งที่นายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
นายทักษิณชินวัฒน์ก็ออกมาโพสต์ในวันที่ สิบเก้า กันยายนปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สดๆร้อนๆที่ผ่านมานี่เอง
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าประเทศไทยไม่พัฒนาไปถึงไหน
เพราะยังมีเหตุการณ์ของการรัฐประหารอะไรต่างนานาโพสต์เยอะมากมายนะครับ
ปรากฏว่าพลเอกประวิทย์ก็ถูกผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้ที่นายทักษิณชินวัตรโพสต์
และพลเอกประวิทย์ก็ตอบโต้นายทักษิณชินวัฒน์

แต่หลายคนก็บอกก็ไม่ได้ดุดันขนาดเหมือนทุกครั้งนะ

แต่ก่อนบางคำตอบบางการให้สัมภาษณ์ยังดุดันกว่านี้เลย

แต่ครั้งนี้มันกลายเป็นเรื่องราวขึ้นมาไงคุณ

เพราะว่านายทักษิณชินวัฒน์โพสต์ต่อหลังจากที่ฟังคำสัมภาษณ์ของพลเอกประวิทธิ
ดังนั้นฟังคำสัมภาษณ์ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณกันก่อนนะฮะ

แล้วมันบ้านเมืองมันยุ่งอยู่นี่เพราะใครอะ เพราะใครอะ

คือก่อนหน้านี้นายทักษิณออกมาโพสต์ไว้
บอกว่าประเทศยังแย่บอบช้ำกันทุกฝ่ายพร้อมอโหสิกรรมให้ทุกฝ่าย
และเชิญชวนมาแสวงหาความปรองดองกัน
ส่วนพลเอกประวิทย์ที่ตอบไปบอกว่ากรณีที่นายทักษิณ

หลังจากที่เป็นบทสัมภาษณ์พลเอกประวิทย์ออกไป
ก็คงถึงหูนายทักษิณชินวัฒน์
ทักษิณชินวัฒน์มีการทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์

ท่าทีและน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวจัง
นุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนตอนมาเกาะโต๊ะ

คุณจำได้ไหมฮะในครั้งที่นายทักษิณชินวัฒน์

แล้วก็ในครั้งที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์

ครั้งนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นพบทบ.
เมื่อวานก็ในโลกโซเชียลมีการเอาเรื่องนี้
เกาะโต๊ะเกาะโต๊ะไปล้อเลียนกันเยอะมาก

ก็มีภาพตั้งแต่สมัยที่พลเอกประวิทย์เดินตามนายทักษิณ

มีภาพที่พลเอกประยุทธ์เดินตาม นางสาวยิ่งลักษณ์
ในขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายก
และมีภาพคุณอัศนีวสันกำลังเกาะเกี่ยวกันอยู่

แล้วก็มีเรื่องเยอะแยะเลยที่ทวิตเขาเอาไปล้อเลียนกัน
กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลที่ร้อนแรงมากอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ
แล้วก็เข้าไปดูเนี่ยนะมีคนรีทวิตของคุณทักษิณโพสต์นี้ทวิตนี้
มากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ครั้งแล้วค่ะ
ครับส่วนที่หลายคนทำภาพตัดต่อภาพแปะติดภาพอะไรต่างนานาเนี่ย
เยอะแยะก็คนก็ไปตามกดไลค์กดแชร์อะไรกันเยอะเลยนะครับ
เรื่องร้อนในโลกโซเชียลและเป็นเรื่องการเมืองนะครับ

ส่วนเรื่องของการจัดหาสอสอแบบแบ่งเขตนะครับ
เมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
แพร่ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสอสอแบบแบ่งเขต
เลือกตั้งในแต่ละจังหวัดและจำนวนเขตเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดแล้วนะครับ
โดยดูจากจำนวนของประชากร
ซึ่งยึดจำนวนประชากรในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีจำนวนประชากร หกสิบหก หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสาม คน
ดังนั้นจึงเป็นฐานในการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ก็เฉลี่ยราศดร หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบ คน

ได้จำนวนสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบคน
ก็มี ยี่สิบสาม จังหวัดสสหาย
อย่างกรุงเทพมหานครก็ลดไป สาม ที่
จากที่เคยมี สามสิบสาม ก็จะเหลือแค่ สามสิบ นะครับ
ส่วน ห้าสิบสี่ จังหวัดที่นั่งไม่เปลี่ยนแปลง
อีสานเดิมจะมีสอสอแบบแบ่งเขต๑๒๖คน

ส่วนภาคกลาง แปดสิบสอง คนลดเหลือ เจ็ดสิบหก คน

กรุงเทพมหานคร สามสิบสาม ก็ลดเหลือ สามสิบ คนนะครับ
ด้านของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็บอกว่า
แต่ละจังหวัดจะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วันในการแบ่งเขตเลือกตั้ง สาม รูปแบบ
ก่อนจะนำไปปิดประกาศแล้วก็รับฟังความเห็นของประชาชนและพักการเมือง
ซึ่งกรกตก็พยายามยึดรูปแบบเดิมที่เคยเป็นมา
และจะทำให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด
ว่าจะแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วเสร็จและประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนเป็นต้นไป
พักการเมืองจะมีเวลา สามสิบ วันเป็นอย่างน้อย
ในการหาตัวผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตนะครับ